คุณเจวัฒนศิลป์ค่ะบอกเลยนะคะว่าคุณพ่อตอนนี้ขอพ่วงด้วยละกัน
เป็นฝาดันด้วยละกันนะคะ ให้กับลูกสองหนุ่มสามหนุ่ม
ส่งเจ้านายค่ะกับเพลงคนละชั้นนะคะจากค่ายเจมีดี
โด่งดังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้คนก็เลยจับตามองว่าค่ะ
เอ้ยยังมีลูกชายอีกสองคนแล้วก็ เพ่งเล็งตอนนี้คือ ถูก
น้องเจ้าขุนค่ะเมื่อไหร่จะมีวี่แววสักทีนะคะ
อยากจะเห็นผลงานจริงเลยหนุ่มเจค่ะคุณพ่อคนเป็นพ่อนะ
ก็เมื่อวันก่อนที่ผ่านมาที่เราเอาภาพบรรยากาศมาให้ได้ชมกันนะคะ
น้องเจ้าขุนในมาศิลปินนะคะก็อาจจะมีตามมาอย่างแน่นอน
แต่ว่าต้องอดใจรอไว้ก่อนค่ะเพราะนอกจากต้องหาแนวเพลงให้กับลูกชายแล้ว
เจ้าตัวยังอยากให้ลูกนั้นโฟกัสเรื่องการเรียนเป็นหลักด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปฟังคุณพ่อเจกันหน่อยค่ะ
เป็นเทอมเดียวกับเจ้านายที่เจอเมื่อประมาณสองปีที่แล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นขุนเนี่ยอีกสองปีกว่าจะพ้นผ่านมรสุมการเรียนครับเขารู้ครับ
เหมือนกันทุกคนเจ้านายเจ้าขุนเจ้าหมุดอยู่บ้านร้องเพลงกัน

สองคนนี้บอกเลยครอบครัวนี้น่ารักจริงพ่อเจถึงว่าจะผลักดันให้ลูกเป็นศิลปิน
ยังไงก็แล้วแต่นะคะไม่ทิ้งการเรียนแน่นอน
กำลังเรียนอยู่ที่อังกฤษอยู่โรงเรียนประจำด้วยนะคะ